พูดถึงเรื่องของการช่วยเหลือ
ช่วงของการช่วยเหลือมีการแสดงความคิดเห็น
มีการนำเสนอวิธีการช่วยเหลือหลายช่องทาง
คนไทยเองคนต่างประเทศเอง

ใช่เขาบอกว่าเขาผลิตให้แล้วเรียบร้อย
ชื่อว่าหมูป่าเป็นลักษณะของท่อ
ให้คนลอดผ่านเข้ามาตั้งแต่เนินนมสาวออกมาจนถึง
คุณคิดดูเขาตั้งชื่อหมูป่าเลยนะ

เขาก็ส่งมาถึงถ้ำหลวงแล้วเรียบร้อย
ส่วนตัวเขาเองเดินทางมาถึงถ้ำหลวงด้วยตีสาม มาด้วยตัวเองเลย

นี่เป็นคลิปวิดีโอของนายอิลอนมัสนะคะ

แล้วก็มีคนเข้าไปชมหนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นคน
แสดงความคิดเห็นไปประมาณ เจ็ดพัน คอมเมนต์

ร่วมกับทีมงานนักภูมิศาสตร์และเจ้าหน้าที่ถ้ำหลวง
ขอบคุณที่เขาได้มอบอุปกรณ์ที่จำเป็นให้ไว้อีกมากมาย
ไม่ใช่เฉพาะอุปกรณ์ท่อหมูป่าเท่านั้นขออนุญาตเรียกแบบนี้
ท่อหมูป่าเขาเอาเครื่องกำเนิดไฟฟ้ามาให้เราใช้ด้วย
คือเขาบอกว่ายังไม่ใช้ไม่เป็นไรเขาให้ไว้เลย
เอาไว้ใช้เผื่ออนาคตมันต้องใช้ก็เลยจะได้มีไง
ก่อนหน้านี้อีลอน มัสก์นะคะได้โพสต์ทวิตเตอร์ส่วนตัวเมื่อเวลาประมาณตีห้าของวันอังคาร
ระบุบอกเขาเพิ่งเดินทางกลับจากโถงสามและทิ้งยานดำน้ำกู้ภัยไว้ในถ้ำขนาดเล็ก
มีชื่อว่าหมูป่า โดยยานลำนี้นะคะ วิศวกรบริษัทของเขาประดิษฐ์ขึ้นมาจากวัสดุที่ทำจรวด
เวลาออกไปนอกโลกกับวัสดุเดียวกัน เนี่ยจะถูกทิ้งไว้ในถ้ำหลวงเขาบอกจะทิ้งไว้ให้เลย
เผื่อว่าไทยจะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ลงท้ายด้วยบอกประเทศไทยสวยจังเลย
ใช่แล้วเขาโพสต์ภาพในทวิตเตอร์นะเป็นภาพของถ้ำหลวงตอนกลางคืน
เขาบอกว่าประเทศไทยสวยจังเลยสวยมาก
เพราะว่าถ้าที่ถ้ำแห่งนี้นะคะมีหินหินงอกหินย้อยแล้วเขาก็เวลาโดนแสงไฟมันจะเป็นคล้ายๆเพชรยุบยิบประมาณนี้นะคะ
คือเป็นการทดสอบในสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้
เป็นท่อขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบามีนั่งดำน้ำสองคนลากไปมาหัวท้ายได้สะดวก
และพื้นผิวข้างนอกเนี่ยเคลือบเทฟลอน เพื่อให้มีความเลือกความลื่นสำหรับการเคลื่อนย้ายผ่านผนังถ้ำที่เป็นหินนะคะ
พอทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วรีบส่งมาให้ที่ถ้ำหลวงเลยแล้วก็ตัวเองก็ตามมาเองด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าสิ่งที่นำมาให้เนี่ยมันดีมากมันเป็นเทคโนโลยีที่สุดยอดมาก
แต่ว่าท่านพบเหตุการณ์บอกว่าคือมันนำไปใช้กับในโพรงของถ้ำลำบาก
เพราะว่าในถ้ำทางที่ดำน้ำเนี่ยมันคดเคี้ยวแบบงอไปงอมาอย่างนี้มันต้องแบบตรงถึงจะเอาออกมาได้

ก็ต้องขอบคุณด้วยที่ส่งมาให้กับประเทศไทย
แล้วก็ตั้งชื่อว่าหมูป่าด้วย

มันจะเป็นประวัติศาสตร์ของโลกเลยนะ